เก๋งและรถบรรทุกที่ขับสวนมาอย่างจังอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
ทำให้รถคู่กรณีพังยับเยิน

ในจำนวนนี้อาการสาหัส ห้า คน
ผู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาด้านนอก
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันหนึ่งกำลังจะเลี้ยวกลับรถ
แล้วเฉียวชนกับรถกระบะสีขาวอย่างจัง
หมุนกระเด็นข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถเก๋งสีดำและรถบรรทุกขับสวนมา
จึงพุ่งชนอย่างจังจนทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าว

รถจักรยานยนต์ชนรถเก๋งบริเวณแยกพุทธมนตรสายเจ็ด
ในพื้นที่หมู่สามตะบนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ทำให้คนขับขี่และคนซ้อนล้มกลิ้งกลางสี่แยก
ด้านหน้ารถเก๋งได้รับความเสียหาย
คนขับรถเก๋งอ้างว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากถนนปฐมกรยา
มุ่งหน้าอำเภอนครชัยศรีแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาจากพุทธมนตรสายเจ็ด
ปิดท้ายที่จังหวัดกาญจนบุรีกระดูกปฏิเหตุรถเก๋งชนท้ายรถบรรทุก
บริเวณจุดกลับรถถนนบายพาสแก่งเซียนท่าล้อ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบ ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่ามะขาม อำเภอกาญจนบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถเก๋งตกข้างทางสภาพรถพังยับเยิน
หลังคาหลุดออกจากตัวรถภายในรถพบนายประกอบสอนสงวนอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนขับเสียชีวิตติดภายในและคนที่นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนรถบรรทุกถูกชนกันชนท้ายหลุดเศษชิ้นส่วนของรถเก๋งกระจัดกระจาย
คนขับรถบรรทุกบอกว่ากำลังขนเครื่องใช้ไฟฟ้าไปส่งที่ห้างแห่งหนึ่ง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุแต่ขณะจอดรถเพื่อเลี้ยวกลับรถอยู่
จู่ก็มีรถเก๋งมาชนอย่างจังจนมีผู้เสียชีวิต